อุดรธานีเมื่อคืนนี้ผัวเมียคู่นึงเขาก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
สุดท้ายทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงสามีนี่หึงภรรยา
เขาบอกเขาใช้มือเนี่ยล็อกคอภรรยาจนแน่นิ่งไปเลย
เขาก็คิดว่านอนนิ่งเฉยเขาก็นอนกอดอย่างนั้นทั้งคืน
เช้าตื่นมาเอ้าเมียตายไปแล้วนะฮะไปดูนะครับว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนที่เจ้าหน้าที่ มาตรวจสอบแล้วก็เนี่ยฮะ จับกลุ่มตัวดำเนินคดี
นายเนรมิตทองพันธ์หรือว่าตุ้มอายุสี่สิบหกปี เขาก็ก้มลงไป
แล้วก็ จูบศพเมียทั้งน้ำตา
นี่ฮะผู้ตายคือนางสาวอลัยพรนามอาสาชื่อเล่นชื่อเต้ยนะครับ
อายุสามสิบสี่ปี ในตุ้มที่เป็นสามีก้มลงไป
หอมแก้มนะบอกว่าเป็นการบอกลาเมียเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าเมียเนี่ยเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเขาเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วเขาก็นอนกอดศพเมียอยู่ทั้งคืนเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าเมียตาย
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งจากในจ้างของในตุ้มนะครับ
ว่ามีสามีภรรยาที่เป็นคนงานของเขาเนี่ยทะเลาะกันนะแล้วก็ทำร้ายกันจนเสียชีวิตให้มาตรวจสอบหน่อย
พอมาถึงเนี่ยนี่เป็นห้องพักคนงานก่อสร้างในชุมชนทุ่งสว่างตำบลหมากแข้งในเขตเทศบาลอุดรธานีนะครับ
มาถึงก็ในตุ้มนี่เขายืนรอมอบตัวอยู่นะฮะ เพราะว่าเขาเป็นคนไปบอกนายจ้างเองว่าเขาก่อเหตุแบบนี้นายจ้างก็เลยแจ้งตำรวจ
หลังจากนั้นในตุ้มก็พาตำรวจมาที่บ้านที่เกิดเหตุที่เป็นบ้านพักคนงานเขาจะแบ่งเป็นห้าห้องนะฮะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
มีรั้วรอบขอบชิดมีประตูรั้วเหล็กอยู่หน้าบ้านนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยถูกล็อกด้วยกุญแจนี่เจ้าหน้าที่ต้องใช้ค้อนทุบกุญแจ เพื่อจะเข้าไปตรวจสอบ
จังหวะที่ พาเจ้าหน้าที่มาถึงนี่แล้วเปิดประตูเข้าไปในห้องพักนะครับ ทุกคนพังงะเลยนะฮะ ตอนที่ในตุ้มเขามาเลิกมุ้งขึ้นอะ
แล้วก็มีเมียของเขาก็คือนางสาวอะไรพรหรือว่าเต้ย นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนหงายแล้วมีผ้าห่มเนี่ยคลุมตัวอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตแล้วจริงๆนะครับ
มีร่องรอย ที่ขอบตาที่เขียวช้ำด้วยนะฮะ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะครับทุกผู้ชมครับ
มาเจอศพกันช่วงสายสายวันนี้ สามีของผู้ตายก็คือในตุ้มเนี่ย จากการสอบปากคำนะครับเขาสารภาพอ้างว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้
นั่งดื่มเหล้า กับเมียก็คือเต้ยเนี่ยในห้องพัก แล้วมีปากเสียงกัน คือตุ้มเนี่ยเขาอ้างว่าเมียเขาเนี่ย ปันใจให้ชายอื่น
เพราะว่าเป็นคนที่หน้าตาดีตัวเขาเองเคยไปตามเมียเนี่ยจากบ้านผู้ชายคนอื่นเพื่อให้กลับบ้านตัวเองมาหลายครั้งหลายรอบ
พอเมื่อคืนนี้นั่งดื่มเหล้าด้วยกันแล้วพูดกันเรื่องนี้อีก เขาอ้างว่าเขาถูกเต้ยเนี่ยด่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เขาก็เลยบันดาลโทษะโมโหนะแล้วก็เมาเหล้าด้วยเอาแขนของตัวเองเนี่ยเอาท่อนแขนเนี่ยไปรัดคอเต้ย
จนนิ่งขาแขนเข้าไปเลย แล้วเขาก็ นอนกอดเมียของเขาเนี่ยอยู่ทั้งคืน
ในตุ้มเนี่ยเขาอ้างว่าทีแรกเขาไม่คิดว่าเต้ยเมียเขาจะตายนะเขาแค่เห็นนิ่งไปเฉย
จนตีสามเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าเมียของเขาเนี่ยตัวเย็นผิดปกติ
คลำดูที่จมูกเอาไม่หายใจซะแล้ว แล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ก็เลยนอนกอดศพเมียเนี่ยจนเช้าฮะ พอเช้าแล้ว ก็เดินไปหานายจ้างที่บ้านของนายจ้าง
อยู่ห่างจากบ้านพักคนงานประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็บอกนายจ้างว่าเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่นายจ้างจะโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวในตุ้มดำเนินคดี
นี่นะฮะคือในตุ้มเขาสารภาพว่าตัวเขาอยู่กินกับภรรยาก็คือเต้ยเนี่ยมาสี่ปีนะครับ
มีลูกชายหนึ่งคนอายุขวบเศษ ตอนนี้ลูกชายฝากพี่สาวดูแลอยู่ที่สกลนคร
แล้วก็มาทำงานก่อสร้างกันที่อุดรธานีได้สักหนึ่งเดือนแล้วแต่ก็มีปัญหาเรื่องหึงหวงนะ
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่เคยคิดจะฆ่าเมียเขานะ
ไปอยากเฮ็ดเอา หน้ามืดมันบ่ตอนนั้น เขาเขาบอกเลิก แต่มันศูนย์
เฮาบ่หรือจั่งใด บ่มี ผมตีมันจักรอบมันก็บ่ไป กู ไปกูอยู่นำมึงกูฮักมึง แต่มันก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ เออ เออ ไป ตีทุกวันนะตีเมียตีประจำทุกวัน โอ้ก็ ไม่ถึงกับประจำหรอกพี่พูดถึงว่า อืม ปันใจบ่เมียเมียไปปันใจผู้อื่น บ่แม่นปั่นใจดอกไอ้ พูด ถึงว่ามันอยู่นำเฮาสามมื้อสี่มื้อ เออก็ไปอยู่นำผู้อื่นอีกสองมื้อสามมื้อแล้วมันก็กลับมา เป็น ลักษณะครับ
ตอนเจ้าหน้าที่มาคุมตัวเมื่อเช้าเนี่ยฮะยังยังดูมึนๆเมายังไม่ค่อยส่างดีเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าตาแดงเพราะร้องไห้หรือว่า ยังมึนเมาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ

นายจ้างของสามีภรรยานะครับคู่นี้นะฮะก็คือคุณป้าบัวผันนะครับ
บอกว่าขณะที่นั่งขายของชำอยู่ที่บ้าน ตุ้มเนี่ยเขาเดินมาบอก
ด้วยอาการเมาเหล้ามาเลยแล้วมีน้ำตาคลอเบ้าด้วย
บอกเขาฆ่าเมียเขาตายแล้ว ก็เลยถามจนแน่ใจแน่ชัดว่าใช่เหรอ
สุดท้ายพอแน่ใจจริงว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ
ส่วนนิสัยของสามีภรรยาคู่นี้ เวลาเมาเหล้าทีไรเนี่ย
ชอบทะเลาะกันเรื่องหึงหวงเป็นประจำ
แต่ตัวของคนก่อเหตุเขาก็รักเมียเขามากนะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพื่อนของผู้ตายนะครับบอกว่าตั้งแต่รู้จักกันนะครับ
ทางสามีภรรยาคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันในวงเล่าบ่อยนะฮะ
คือแทบทุกวันหลังเลิกงาน พอกินเหล้ากันก็ทะเลาะกัน
เรื่องสามีหึงหวงภรรยานี่แหละ
แล้วก็จะถูกภรรยาก็คือทางฝั่งผู้ตายเขาดุด่ากลับมาตลอด
แต่พอตื่นเช้ามาเขาจะดีกันทุกครั้งไง
แต่ครั้งนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากันตาย
ในตุ้มก็ถูกแจ้งข้อหานะครับคือคือฆ่าผู้อื่นนะฮะ ค่ะ
ส่วนศพของเต้ยเนี่ยเขาจะส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ